ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นวิศวกรค่ะเป็นนุ่มวิศวกรนะฮะ
เขาก็ส่งเรื่องราวมาทางสื่อมวลชนนะครับบอกว่าอยากจะเปิดเผย
พฤติกรรมของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเนี่ยถูกหลอกถูกหลอกให้รักแล้วก็สูญเงินไปเนี่ย
บอกว่าเป็นมะเร็งแต่มันคือมะเร็งทิพย์ วันนี้เขาไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
รายการโหนกระแสกันด้วยทั้งสองฝ่ายเลยนะ ค่ะ เขาบอกไม่มีคืนดีแน่นอน
ไม่ต้องซื้ออาหารหมาอะไรเตรียมไว้
อันนี้คือ ไปตรวจจริง พี่หนุ่มกัญชัยถึงขั้นถามว่าไม่ดีใช่ไหม

พี่หนุ่มบอกขนพี่สวยมาก ไม่ต้องบำรุงเพิ่มเติม
เพราะซื้อแบบบำรุงขนมา เรียบร้อยแล้วเนอะ
คืออย่างนี้ หนุ่มคนนี้เขาบอกเขาอยากเปิดเผย
ไม่อยากให้ไปทำกับใครอีก เพราะเขาก็ทั้งเจ็บเจ็บช้ำน้ำใจ

เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นวิศวกรนะฮะอยู่ที่กรุงเทพอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าช่วง โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็มันก็เป็นช่วงที่แบบโอ้โหเครียดด้วยต้องเก็บตัวอยู่บ้านด้วยอะไรด้วย
มันไม่เจอใครไม่เจอคนเลยอะเนาะ มันก็ได้คุยกันมีที่พึ่งทางใจ
หญิงสาวคนนี้บอกว่าอยู่ภูเก็ตนะครับ
ก็ส่งรูปโปรไฟล์รูปถ่ายต่างอะไรมาให้ดูดูแล้ว
เออเช็คข้อมูลก็พยายามดูเช็คข้อมูลคิดว่าชัวร์แล้วนะ

ดูแล้วแบบเหมือนกับเขาก็จริงใจหมด

สุดท้ายก็นัดเจอกันนะฮะเจอกันเดือนละครั้งนะฮะ
โดยฝ่ายหญิงเนี่ยจะบินจากภูเก็ต
มาหาฝ่ายชายที่กรุงเทพ

สุดท้ายอยู่ดีมีอยู่วันหนึ่งนะฮะ
คุณกิตบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยคือดาวเนี่ย
มาบอกว่าอยากออกไปจากชีวิตของคุณกิจ
ทั้งที่ก็คบกันก็ดูมีความสุขดีนะครับ

ถามไปถามมาฝ่ายหญิงบอกเธอเป็นมะเร็ง
คุณกิตบอกตกใจนะฮะ
เลยทีเนี้ย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกิตบอก
คุณกิจเคยคบกับผู้หญิงคนนึง
ถึงขั้นจะแต่งงานกันแล้วก็โดนทิ้งไป

คนนี้เนี่ยจะมาจากคุณกิจไปอีกแล้ว
รูปต่างมาให้ดูบอกนี่เป็นจริงนะ
มาก จากมดลูกอักเสบเนี่ยมันกลายเป็นมะเร็งมดลูกนะเป็นก้อน
เนื้อ แล้วมันลามขึ้นมาเนี่ยตามร่างกายต่างๆนะครับ ต้องไปต้อง
ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หลังจากที่คุยกันปีกว่ามาเจอกันเดือน ค่ะ
ครั้งเนี่ยนะครับบอกเป็นมะเร็งมดลูกแล้วก็รังไข่ด้วย
ไปเข้าห้องน้ำก็ถ่ายรูปมาให้ดู เห็นเลือดในห้องน้ำเป็น
เลือดออกมาเป็นก้อน ส่งมาให้ดูแบบตลอดอะว่าเป็นจ
ริงต้องไปผ่าตัดรังไข่ต้องฉายแสง ต้องขูดมดลูก
ทิ้ง โอ้โห บางทีแชทมาบอกบอกนี่หมอบอกตอนนี้อันตรายหนัก
มาก หมอบอกต้องใช้เงินเท่านั้นต้องใช้เงินเท่านี้ ค่ะ
นี่ไงคุยหมอและอันตรายมากหมอบอกเอางี้ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ต้อง
เอามาหมื่นสี่ ต้องขูดด่วน ขูดด่วนถึงตายได้ถ้าไม่ขูดอุ้ย ดาวบอก
เวอเลย ส่งไปให้คุณกิต แล้วก็บอกเขาจะไปแล้วนะเขา
รักมาก ไปไหน แต่เขาก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงแม้จะรัก
มาก สุดท้ายคุณกิตบอกไม่เป็นไรช่วยนะฮะแรกก็ขอเงินค่ารักษาพยาบาลก็หลักพันหลักหมื่น
พักหลังเริ่มหลักแสน คุณกิจก็พยายามถามหาใบเสร็จเนี่ย
เขาก็ส่งยามาให้ดูส่งภาพมาให้ดูแต่ใบเสร็จเนี่ยบอกไม่มี
เพราะไปรักษากับหมอที่คลินิกเถื่อน รักษามะเร็ง กับคลินิกเถื่อน นี่
พักหลังมีคำวินิจฉัยโรคของแพทย์มายืนยันบอกตรวจพบมะเร็งมดลูกระยะที่สาม
แพทย์สรุปความเห็นว่าต้องเข้ารับการฉายรังสี สำหรับการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง
ต้องทำทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้าถึงสี่สิบครั้ง คุณกิตก็ตกใจ แล้วก็เป็นห่วงด้วย
แต่ยินดีช่วยฮะค่ะเพราะรักมาก

ก็เหมือนกับว่าเขาจะมีอาการส่งคลิปมาหรือส่งรูปมาว่ามีอาการปวดท้องเลือดออกตรงมดลูกนะครับมีอาการ ปวดบิดแล้วก็ เหมือนกับมีการว่าปากเขาเป็นแผล อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วผมก็เหมือนกับว่าผมก็ถามเขาเอาไงรักษายังไงเขาก็บอกว่าเขาอะไม่มีสิทธิ์เพราะเขาเป็นคนเวียดนามผมก็ด้วยความที่ว่าถ้าเขาไม่รักษาก็ตายอย่างผมก็ด้วยความรักแล้วแล้วความสงสารอะไรเงี้ย
อยากจะให้เขาแบบรอด นี่ฮะทุกผู้ชมครับแต่ทีนี้เนี่ย มันมาโป๊ะแตก มาโป๊ะแตกเนี่ยหลังจากช่วยมาตลอดเนี่ยนะฮะคุณกิตบอกมาโป๊ะแตกเมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยดาวเนี่ยมากรุงเทพปวดท้องเขาเลยพาไปโรงพยาบาล แล้วหมอก็ ยังไงคะยังไงคะ
ใบวินิจฉัยออกมานะฮะใบวินิจฉัยออกมา เขาทีแรกเขายังไม่รู้มันคืออะไร ก็เลยเอาผลเนี่ยไปให้คุณหมอที่รู้จักกันดู
ค่ะหมอบอกอ๋อนิ้วอักเสบ นิ้วอักเสบ นิ้วอักเสบ
ไม่ใช่มะเร็งมดลูก ถ้าจะมีก็มีเนื้องอกที่ปากมดลูก
ไม่ใช่มะเร็ง อ่า เขาก็เอาเอาชัวร์
คุณกิตบอกผมก็ไปตรวจสอบประวัติของดาวที่เคยบอกว่าไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ใช่ไหม ค่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง
พบว่าไม่ได้ไปฮะ แรงมากนี่ค่ะตรวจสอบเบื้องต้น
หนึ่ง นี่เคยไปแต่ว่า เป็นสิบปีมาแล้ว
นี่ที่เขาถามโรงพยาบาลไปเคยมีชื่อนี้นามสกุลนี้ผู้หญิงคนนี้
คนไข้คนนี้ไหม โรงพยาบาลบอกคุณผู้หญิงไม่ได้มาใช้บริการเนี่ย
เกินสิบปีแล้วแฟ้มถูกทำลายไปแล้วค่ะ ใบเสร็จที่ว่าเขาบอกนี่เขามาเนี่ย สอง
ใบเสร็จปลอมค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะคะ สาม
แล้วก็แจ้งมาเพิ่มเติม บอกแผนกฉายแสงรังสีรักษาที่โรงพยาบาล

คุณกิจก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกนะฮะ

คุณอรัชพร คุณกิตบอกศูนย์เงินไปหลายล้าน ไม่ใช่หลักแค่หนึ่งล้านนะ หลายล้าน ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลที่โอนให้ดาวมาตลอดเพื่อไปรักษามะเร็งเนี่ย สี่ล้าน
ซื้อบ้านให้อีกสามล้าน
แต่ยังดีหน่อยชื่อฝ่ายชายชื่อคุณกิจเอง

เป็นหนี้ธนาคารอีกแปดแสน
ไปกู้มารวมทั้งหมดที่ให้ดาวไปเนี่ยเจ็ดล้านแปด
หนำซ้ำช้ำเข้าไปอีก เช็คไปเช็คมา มีลูกแล้วสองคนอยู่ที่ภูเก็ตนั่นแหละ ยังไงคะ

เคยแต่งงานมีครอบครัวมีลูกอยู่สองคนซึ่งดาวไม่เคยบอกมาก่อน

โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยค่ะทีนี้
ตอนที่เขามาวันที่สิบสองสิงหาคมปีเดือนเดือนนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ย
เขาไปโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วมีใบรักษาออกมา
แล้วผมเอาใบนี้ไปตรวจกับทางเพื่อนนะครับ
แล้วเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขามีหลานนะฮะ
เขาจะบอกว่าเด็กสองคนนี้เป็นหลาน
แต่มันมีผลตรวจว่าเขาเคยมีบุตรมาสองคน
ผมก็เลยเริ่มสืบทีละอย่างว่าอ๋อ
ที่เขาบอกเขาแจ้งบอกเป็นมะเร็งมาตรวจเชื้อชิ้นเนื้อมาสิบปี
มันเป็นคำที่เขาแจ้งคุณหมอ
คุณหมอก็ต้องบันทึกตามคนไข้แค่นั้นเอง

ไม่เป็นครับเพราะว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ย
คือเขาจะไปโรงพยาบาลโดยที่แบบว่า ขับรถ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่ไม่ได้มีเครื่อง

ทั้งหมดก็สี่ตีดีเบ็ดเสร็จสี่ล้านแล้วก็มีแล้วก็มีส่วนของเป็นหนี้บัตรที่ผมเป็นแปดแสน
แล้วก็ตอนนี้ยังผ่อนบ้านอยู่บ้านจำนวนอยู่สามล้าน
ผ่อนต้องสามสิบปีต้องสูญเสียอะไรทุกอย่าง
เหมือนเป็นทั้งหนี้บัตรหนี้บ้านทุกอย่างนะครับเป็นชื่อผมหมด
ก็ส่วนนี้มันทำให้ผมเครียดมากทำให้ผมแบบ ชีวิตผมไม่รู้จะเดินไปทางไหน
อะไรบ้างที่สามารถเชื่อได้ในตัวเขาตอนนี้
ไม่มีครับตอบเลยว่าไม่มี
ทีนี้คำถามก็คือว่าที่คุณกิตออกมาเปิดเผยเรื่องราวของดาว
ว่าเธอเป็นมะเร็งทิพย์แล้วก็มาหลอกเงินหลอกทองอะไรต่างนานาตรงนี้เนี่ย
คุณกิตต้องการให้ดาวเนี่ยรับผิดชอบหรือว่า ชดใช้เยียวยาอะไรยังไง คืนเงิน
คุณกิตบอกว่าอย่างนี้ฮะที่ต้องออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านสื่อเนี่ย
เพราะหนึ่งเขาอยากรู้ว่าเงินเขาหายไปไหนหมด
ขอดูอินโฟอีกทีนึงนะ
เพื่อจะดูว่าคุณกิจเนี่ยเขาต้องการถามดาวก็คือ
ไอ้ค่ารักษาทั้งหมดเนี่ยให้ไปสี่ล้านเนี่ย

คือคุณไม่ได้เป็นมะเร็งทิพย์คุณไม่ได้เป็นมะเร็งคุณเป็นมะเร็งทิพย์ ค่ะ

ใช่แล้วมันไปไหนหมดแล้วก็พอโอนให้ไปอะ
บ้านเนี่ยกู้สามล้านชื่อคุณกิตก็จริง

อีกสองงวดให้เงินไปแล้วไม่ได้ส่งแบงค์

คือเท่ากับว่าเขาต้องศูนย์ใช่ไหม

ถ้าเขาจะเอาบ้านต่อเขาต้องรับภาระผ่อนต่อ
แล้วไปอยู่ภูเก็ตเขาคนกรุงเทพ

แล้วหนี้ธนาคารที่เขาต้องไปกู้บัตรเครดิต
กู้แบงค์อะไรเอามาใช้จ่ายก็เพื่อเอามาช่วยดาวอะ

เงินทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ไหน

มันยังไงมันจริงใจกับเขาหรือเปล่า
ดาวบอกว่าตอนที่เริ่มคุยกับกิจเนี่ย

ถึงขั้นไปให้หมอดูดูนะ

อย่างเช่นกิจเขาอยากเลี้ยงตุ๊กตา

ตะเวนหาซื้อตุ๊กตาลูกเทพมาให้กิจ

ชื่อว่าแจ็คนี่เห็นไหมนี่แจ็ค

นี่อันนี้คือการแสดงความจริงใจให้เห็น

ถึงขั้นไปหาตุ๊กตามาให้

เรื่องที่เธอยอมรับผิดก็คือเธอปกปิดกิจ

แต่มันคือโกหกสีขาวนะอรัชพร

ก็กลัวว่าเขารู้แล้วเขาจะไม่รัก
โกหกเพื่อให้เขาสบายใจด้วย

ถ้าบอกไปตรงว่ามีลูกแล้วเนี่ยกิจจะรับได้ไหม

ใช่กิจจะหายไปจากชีวิตดาวหรือเปล่า
โกหกสีขาวนี่ต้องโกหกเพื่ออีกฝ่ายนะ

อ้าวก็เนี่ยแหละเธอเลยบอกโกหกสีขาว
เรื่องที่สองที่เธอบอกเป็นมะเร็ง
เธอยืนยันว่าเธอเป็นจริงนะ
แต่มันเป็นตั้งแต่นู้นอะปีห้าหกอะ
เป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้
ตอนนั้นไปตรวจเนี่ยหมอบอกเจอเชื้อจริง
แต่มันเป็นแบบก้อนเล็ก
ทีนี้ไอ้ก้อนอื่นที่เอามาให้ดู
ให้กิจดูในตอนนี้เนี่ยไปเอามาจากไหน
ยอมรับว่าอันนี้โกหก ไม่ใช่ของเธอ นี่ไง
มดลูกเอยก้อนเนื้อเอยเลือดเลือดอีกอะ
เป็นของญาติอ่านี่ฮะอ่า
ก็เนี่ยเธอก็บอกว่าความจริงแล้วเธอก็เนี่ยเคยเป็นนั่นแหละ
เอาเป็นว่า ตัดปัญหานะ ให้เขารู้ว่าตัดเนื้อร้ายออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอาการค่อยดีขึ้นอะไรอย่างนี้เธอก็เหมือนกับเธอก็โกหกมาเรื่อย
นะฮะเรื่องที่สามเรื่องเงินทั้งทั้งหลายนะฮะเรื่องเงินที่ที่กิจโอนให้เนี่ย ที่เธอบอกว่าที่กิจบอกว่าเธอเนี่ยหลอกเอาเงินหรือเปล่า
เธอบอกว่าไอ้เงินทั้งหมดที่กิจโอนให้มาเนี่ย
เธอก็ไม่เคยเช็คนะ ว่ามันถึงสี่ล้านหรือเปล่า

กิจโอนมาให้ดาวก็ใช้ไปเรื่อย

ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเรื่องบ้าน
ก็กิจพูดเองว่าอยากมีบ้าน จะซื้อบ้านให้ดาวอยู่
ก็กิจก็ซื้อบ้านก็ซื้อบ้านก็ชื่อบ้านกิจไง

ใบเสร็จที่เอามาหลอก ก็เพราะว่า เอาเรื่องนี้ไปพูดไปคุย
ให้กับคนที่เขาทำคลินิกเถื่อนฟัง
เขาก็หวังดีเขาเลยทำใบเสร็จปลอมมาให้

เขาทานอะไรนะคะหวังดี
ยืนยันว่าเคยตรวจเจอมะเร็งเมื่อปี๕๖
แต่ตอนนี้อาการมันดีขึ้นนะ
เธอตัดรังไข่ไปแล้ว
ลำไส้มะเร็งลำไส้ก็ดีขึ้น
เอาเป็นว่าเรื่องเงินเธอบอกว่า
เธอขอเคลียร์แบบนี้ ยังไงคะ?
ก็คือเธอไม่รู้ว่าเท่าไหร่โอนมาให้ใช้เธอก็ใช้
เรื่องบ้านก็ชื่อบ้านกิจอยู่แล้ว ค่ะ
เรื่องที่หาว่าหลอกกันมีเคยมีลูกอะไรถามว่ามาหลอกลวงอะไร
ก็เอาเป็นว่าก็เลิกก็เลิกกันแล้วกัน
เดี๋ยวแล้วหลอกว่าเป็นมะเร็งทำไมก่อน
ก็ไม่รู้ก็เธอก็บอกว่าก็เธอก็ไปเรื่อยอะทีนี้มันไปเลย เออ อืม
เอาเป็นว่าจากนี้ไปถ้ากิจเขารับไม่ได้แล้ว
แล้วไม่คบกันอีกไม่รักกันอีก
เธอก็ไม่กลับไปรักกันอีกเหมือนกัน จ้ะ ไปตรวจจริงไม่รู้จะโกหกทำไมให้ฟ้าผ่าตายเลย เนี่ยฝนจะตกแล้วให้ฟ้าผ่าตายเลย ไปตรวจจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าพบเชื้อจริงๆแล้วดิฉันจะโกหกไปเพื่ออะไรอะขอเลิกกับเขา

คบไม่อยากให้เขามาแบบ มาจมปักกับเราเขาก็ยืนยันที่จะรักษาที่จะรักษา
สุดท้ายกลายเป็นที่ฉันหลอกลวงเขา กลายเป็นที่ฉันหลอกลวงเขา
ในความเป็นจริงไม่มีใครรู้ว่าเขายืนยันที่จะรักษาเอง
เขามีเงินเก็บอยู่หนึ่งแสนบาทจะเอามารักษา
เอามาจากแม่ เขาเกิดมาให้เราอย่างนี้ ครับ
เราถึงกล้าพูดไงเราถึงกล้าบอกว่าก็ไปเอามา
ถ้าเขาไม่พูดมาก่อนเราจะรู้ไหมว่าเขามีเงินเก็บรักษาอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ให้เล่นหวยไม่เล่นการพนันออนไลน์ไม่เล่นเกม
ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่มีแบรนด์เนม
มันก็อาจจะเป็นของก๊อฟหรือเปล่า
ไม่หาแล้วเพราะว่าจริงเราตั้งใจกับคนนี้แล้วอะ

เธอบอกเธอไม่เล่นหวยไม่เล่นพนันออนไลน์ไม่ใช้ของแพงใช่ไหม

เสื้อพาด้าเนี่ยที่ใส่อยู่ตาพาด้าหลาอยู่ที่อกข้างซ้าย

ก็คือคือดาวเนี่ยบอกว่า ดาวบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วก็จะไปจากชีวิตกิจ

แต่กิจเองนั่นแหละยื้อดาวไว้บอกเดี๋ยวจะรักษาเอง

ก็เนี่ยมันก็ดาวก็ไปไปจริง
ใบตกใบเสร็จอะไรเล่นดาวก็ตัดหลังไข่ตัดอะไรของดาว

ถ้ากิจไม่บอกว่าจะให้เงินมารักษา

เอาเป็นว่าตอนนี้ดาวก็บอกว่าก็แยกย้ายกันแล้วกัน

ส่วนกิจเขาบอกเขาก็อยากจะรู้ว่าเงินเขาไปไหนหมด

ทนายมนชัยจงไกรรัตนกุลนะฮะ
บอกว่าไอ้เคสที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย

อย่างเช่นปลอมแปลงเอกสารอันนี้ผิดแน่นอน

มันต้องมีคลินิกเถื่อนแล้วล่ะถ้าอย่างนี้แสดงว่า
ก็คลินิกที่หวังดีคลินิกนั้นที่ออกใบเสร็จให้ก็

เรื่องจะหลอกลวงกันไหมใครให้
ใครให้โดยเสน่หาหรือว่าหลอกเงินกัน
มันพูดไม่ตรงกันทั้งสองฝั่งค่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามีการแจ้งความ

นี่บางรูปนี่กิจเขาบอกบอกมะเร็งขึ้นตา
จากปากมดลูกมะเร็งรังไข่คุณรัชพร

แต่เธอบอกว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยเธอตัดรังไข่ทิ้งแล้วมันหายแล้ว

ไม่ตัดตาทิ้งเหรอคะไม่ทราบจริง

ถ้าจะมีการแจ้งความกันก็ต้องไปว่ากันต่อไปแล้ว
ว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงตามหลักฐานที่มีอยู่
แต่ถ้ามีหลักฐานมีอะไรยืนยันแล้วมันไม่ตรงกับตามที่พูดแล้วมีหลักฐานเป็นไลน์เป็นข้อความแบบนี้

เอาเป็นว่าวันนี้คู่นี้เขายืนยันว่าเขาไม่กลับมาคืนดีกันแน่นอน

เอาเป็นว่าคนที่สบายใจที่สุดคือพี่หนุ่มกัญชัย
เพราะว่าชัดเจนแล้วว่าวันนี้ได้กินข้าว
ไม่ได้หมายความว่าอยากให้คนทะเลาะกันนะ
แต่หมายถึงว่าคือคุณกิจเขาอยากมาสะท้อนปัญหาว่า

แต่ฝั่งของดาวบอกว่าเธอไม่ได้หลอก